ปุ๊บ
สวัสดีค่ะ

ใหม่ สารแหน่ ให้เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว

ตอนนี้คุณแม่ม้าเป็นเด็กแว้นอยู่กำลังอยู่บนมอเตอร์ไซค์
ถ้าอย่างนั้นฉันอนุญาตเธอมานั่งตรงนี้แองจี้เฮสติ้ง

มามา งั้นเดี๋ยวเอาข่าวนี้ไปอ่านด้วยเลยเนี่ยหนึ่งอันนะ เร็วมานี่ หนึ่งอันแน่นอนครับ
เรามาถึงข่าวใส่ไข่อย่างนี้นะ
จันทร์ถึงพฤหัสหลังรายการเดินหน้าประเทศไทย
วันศุกร์เรามากันเร็วหน่อยหลังครบทรงชาติ

รวมไปถึงรีรันหลังเที่ยงคืนก็ได้ด้วย
ที่สำคัญตอนนี้เนี่ยสามารถติดตามย้อนหลังนะคะ
ทำแบบนี้ได้เลย กดติดตามอ๋อ แล้วก็กดติดตามไว้นะคะได้ดูตลอด

เป็นข่าวที่แบบหลายคนติดตามกันหรือคดีของคุณเอ็กจักริตเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟัง
ตั้งแต่ไล่เรียงกันมาว่าคุณจำกันไม่ได้ไหมว่า
คดีคุณเอ็กจักริตคุณเอ็กจักริตเคยเป็นดาราหนังด้วย

เป็นพิธีกรด้วยเป็นพิธีกรรายการกีฬา

ปรากฏว่าวันดีคืนดีคุณเอ็กจักริตโดนฆาตกรรม

แต่ก่อนไปสักนิดหนึ่งเรื่องเล่าในหลวงกันสักนิด
ใช่เรื่องเล่าของในหลวงวันนี้ก็เป็นตอน
เงิน ห้า สตางค์ค่ะ จากท่านผู้หญิงพัวอนุรักษ์ราชมนเทียนค่ะ
ค่าหลวงในสมเด็จพระพันวศาอายิกาเจ้า
ซึ่งต่อมาก็คือนางสนองพระโอดในสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาฏ
เคยให้สัมภาษณ์ไว้ในหนังสือในหลวงของเราค่ะ
ของอัครวัฒน์โอสถานุเคราะห์ความว่า
พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อพระชันศาได้ สิบเอ็ด พันศา ได้ตามเสด็จพระเชษฐาไปทุกๆแห่งที่เสด็จ
แต่เป็นที่โปรดปรานมากพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ขับทั่วไปในบริเวณสวนจิต
เวลามีคนมาเฝ้าสมเด็จพระบรมราชินีนาฏ
ถ้าทรงรู้จักและคุ้นเคยจะทรงเรียกให้ขึ้นรถด้วย
และทรงเก็บสตางค์เป็นราคาห้าสตางค์
จากประตูชั้นในมาถึง ตัวพระตำหนัก
มีผู้ขึ้นแล้วไม่มีเศษสตางค์จะถวายให้
จึงถวายไปสิบสตางค์แล้วไม่ยอมรับเงินทอน
ทั้งทูลว่าสตางค์ที่ทอนนั้นถวายเป็นรางวัล
ท่านรีบหยิบเงินทอนประธานแล้วอบรมผู้นั้นต่อไปว่า
สตางค์นี้ตั้งตัวได้
ผู้ถูกอบรมทูลว่าตั้งตัวได้อย่างไร
ท่านทรงสอนว่าให้ไปซื้อพันถั่วมาปลูกขายแล้วจะมั่งมีเอง

ห้า สตางค์ก็เอาสามารถเอาไปใช้ตั้งตัว
เอาไปสร้างอะไรต่อมีอะไรในชีวิตตัวเองได้
แม้ว่าจะเป็นห้าสตางค์ก็ตาม

ว่าจะอยากดูถูกเงินน้อย เงินน้อย
เอาแองจี้เจ้าของเก้าอี้เข้ามาถึงแล้วนี่

จับใช่ไหมคะคุณแม่ ต้องจับเหรออย่าอย่าพึ่งดี อ่า นี่
คุณแม่ใจเย็นไม่เป็นไรค่ะ

ถ้า สมมติคุณ ทุกที่ติดหมดถ้า กรุงเทพมหานครรถเมล์มาก็ติด ติดหมด
แต่อีกสิ่งหนึ่งครับที่วันนี้จะมีการบวงสวง
เกี่ยวกับบุรณปฏิสังขร ราชรส
ถูกต้องค่ะที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนคร
เมื่อวานนี้นะคะสิบเก้าธันวาที่ผ่านมา
พลเอกธนศักดิ์ปฏิมากรรองนายกรัฐมนตรี

เพื่อบูรณปฏิสังขรราชรสพญานมาศคุณผู้ชม

ถวายพระเภิงพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยพิธีการทั้งหมดก็ได้แก่การศักระพระพุทธศรีหิง
และศักระเจ้าพ่อหอแก้วค่ะ
ก่อนที่เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที
ก็จะมีการจุดทูบเทียนบูชาเครื่องสังเวยด้านหน้าโรงราชรส
รับฟังองค์การบวงสวงเทพยดา
และดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริยาธิราช
การแสดงรำบวงสวงพระนพดลมหาเสวตชัด
ประธานพรมน้ำอบที่เครื่องมือช่าง
นายช่างนำเข้าต่อโปรยที่เครื่องมือ
ตามด้วยประธานและคล้องพวงมาลัยพระราชรสเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ
พลเอกธนศักดิ์กล่าวว่าหลังจากนี้
ทางกรมศิลปากรกรมสัมภวุฒิทหารบกกรมอู่ทหารเรือ
จะดำเนินงานบุรณราชรสทั้งห้าองค์
ซึ่งประกอบไปด้วยพระมหาพิชัยราชรส
เวชยันตราชรสรถน้อยสามองค์

พระยานมาศสามลำคาญสององค์
พระที่นั่งราเชนทรยานและพระวศรีวิกาการ
โดยกรมศิลปากรจะดำเนินงานบุรณะซ่อมแซมอนุรักษ์

งานตกแต่งงานประดับส่วนต่างที่เป็นงานประนีตศิลปกรรม
ส่วนกรมสัมภวุฒิทหารบกและกรมอู่ทหารเรือ
จะดำเนินการศึกษาตรวจสอบสภาพโครงสร้างของราชรส

แล้วก็การชักลากให้มีความมั่นคงแข็งแรง
บูรณะเสร็จเรียบร้อยก็จะเหมือนใหม่เลยนะคะ

แต่ละครั้งที่นางบอกมา ต้องอ่า

ทุบแล้วก็มีการทำพิธีบวงสวงแบบนี้
แสดงว่านี่ก็เพิ่งทุบออก คือปกติจะใช้ปูนฉาบปิดไปเลย คือเหมือนไม่อยากจะให้ใช้บ่อย ค่ะ
นี่ก็คือที่วันนี้พิธีบวงสวงที่ต้องเป็นข่าวกันเนี่ยอย่างที่บอกว่าเหมือนกับกลายเป็นต้องต้อง
เขาเรียกว่าเป็นการบวงสวงเทพตามราชประเพณีทุกอย่างที่จำเป็นจะต้องทำเลย
ซึ่งบูรณะไปตั้งแต่เมื่อวานนี้วันที่ สิบเก้า โดยคาดการณ์ว่าจะบูรณะเสร็จสิ้นนะคะก่อนเดือนกันยา
สองพันห้าร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นก็อีกเกือบเกือบปี
ถูกต้องค่ะในช่วงนี้ก็จริงก็จะมีการประชุมจัดสร้างพระเมรุมาตรในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาด้วยนะคะท่านรองนายกบอกไว้
เป็นการประชุมครั้งที่สองที่กรมศิลปากร จากนั้นก็เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเก้านาทีในวันที่ ยี่สิบหก เนี่ยนะคะ
ก็จะเป็นการกำหนดเวลาเลิกสำหรับการปักหมุดหลักและหมุดรองพระเมรุมาตรด้วย
ก็คือพอมีการปักเสร็จเรียบร้อยเนี่ยก็จะมีการทำพิธีเรียบ
เสร็จปุ๊บประมาณวันที่ยี่สิบมกราเนี่ยก็ประสานงานล้อมรั้วอะไรเรียบร้อย
ข่าวที่คุณแม่เกริ่นไว้ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งวันนี้หลายคนช็อกเกี่ยวกับคดีนี้
ก็เป็นทั้งดารา พิธีกร นักกีฬาทีมชาติ นักกีฬายิงปืนทีมชาติ ปรากฏนักกีฬายิงปืนต้องมาตายเพราะปืน หนึ่งดาราพิธีกร นักกีฬา นี่
ตอนนั้นก็เป็นที่พูดถึงกันเฉยว่า
เขามีสมบัติเยอะเกี่ยวกับพระเครื่องเขาเป็นเซียนพระเครื่อง
เขาก็จะเอาพระเครื่องไปเก็บไว้ที่ตู้เซฟธนาคาร
หรืออะไรอย่างนี้เขาก็ติดไว้ตลอดเวลาถูกต้องไหมครับเก็บไว้
ปรากฏวันดีคืนดีก็มีคดีฆาตกรรมเกิดขึ้น
ซึ่งก่อนหน้าที่ฆ่านั้นเขาก็โดนคดีว่า
ซ้อมเมียบ้างล่ะ ซ้อมหมอ นิ่มบ้างล่ะทำ ค่ะ ทำร้าย ร่างกาย

แต่พ่อแม่ของคุณเอ็กซ์เนี่ยเขาไม่ยอม
เขาบอกลูกเขาเนี่ยโดนภรรยาของคุณเอ็กซ์เป็นคนฆาตกรรม
จนเมื่อวานนี้เป็นคุณหมอนิ่มนะฮะ

วานนี้ทุกคนก็เลยพูดถึงคดีคุณเอ็กซกันขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อย่างที่บอกว่าหมอนิ่มในที่สุดเมื่อวานถ้าใครติดตามไทยรัฐออนไลน์
หรืออะไรก็แล้วแต่นี่นะฮะเราเขียนขึ้นหน้าหนึ่งจัวหน้าหนึ่งเลย
ฆ่าเอ็กซ์ประหารหมอนิ่มพร้อมทนายความ
คอตกเข้าเรือนจำรุ้นประกันสองมือสังหารโทษคุกตลอดชีวิต
ส่วนแม่ยายรอดสารยกฟ้อง
สารชั้นต้นตัดสินประหารชีวิตหมอนิ่ม
พร้อมทนายอีทนะฮะข้อหาคือ
จ้างวานฆ่าเอ็กจักริตอดีตนักยิงปืนทีมชาติ

คนร้ายขี่จักรยานยนต์ที่ไปทำการ
คือเมื่อวานที่ศาลมีนบุรีครับอ่านคำพิพากษา
ว่าคดีนี้เป็นคดีโจทย์ก็คือ
นายมานพพนิษฐานิติกรรม
เป็นพ่อหรือบีดาของคุณเอ็กจักริตนะฮะ

จริงแล้วก็ยื่นฟ้องนายจิรษัก
หรือจีกลิ่นคล้ายอาชีพจริงเนี่ย

แล้วก็นางสาวสุรางดวงจินดามารดาหมอนิ่ม
หรือแพทย์หญิงนิธิวดีหรือหมอนิ่ม
ผู้เจริญยศเนี่ยอดีตภรรยาของหมอคุณเอ็กจักริด

ซึ่งตอนแรกคำให้การก็ประมาณประมาณว่า
แม่บอกแม่นี่แหละอดลนทนไม่ไหว
ก็เลยเป็นคนไปจ้างคนมาฆ่า
คือแม่เนี่ยเบื้องต้นจะมารับผิดชอบแทนลูก

สรุปแล้วเดือนสิงหาคมตั้งแต่สิงหาคมถึงตุลาคมปี สองพัน
จำเลยที่สองและสี่เนี่ยได้ร่วมกันจ้างวานให้นายจีรศักดิ์จำเลยที่หนึ่ง
กับพวกที่อยู่ในระหว่างการหลบหนีเนี่ยก็คือเป็นกลุ่มเลยนะครับ
ไปฆ่าเอ็กซ์หรือจักริด
อดีตนักกีฬายิงปืนทีมชาติต่อมาเนี่ยพวกก็ได้ใช้อาวุธปืนออโตเมติกเนี่ยนะฮะ
ก็ฆ่านายจักริดหลายนัดถูกที่หน้าอกปอดหัวใจนะฮะ
ก็เจ้าหน้าที่ก็สืบสวนไปสืบสวนมา

เมื่อวานนี้สารพิเคราะห์พยานแล้วนะครับก็บอกว่าเฮ้ย พยานนี้นางสุราง
ถือว่าเป็นจำเลยที่สองถึงสี่ถูกต้องไหมครับ
น่าจะมีส่วนเกี่ยวข้อง ในการจ้างวานพวกนี้เป็นคน ไปฆ่า นะฮะ อืม เป็นค่า อืมค่ะ
สารวิเคราะห์แล้วก็เห็นว่าจำเลยที่หนึ่ง สาม สี่แล้วก็ห้าเนี่ยกระทำผิดจริง
พิพากษาจำคุกตลอดชีวิต
นายธวัชชัยผู้ขี่รถจักรยานยนต์จำคุก
ต่อมาทนายความของหมอนิ่มเปิดเผยว่า

เพิ่มหลักทรัพย์ใหม่อีกสองล้านบาท
รวมเป็นสองล้านห้าแสนบาท
พร้อมยื่นหนังสือเดินทางเป็นหลักประกันว่า

แต่วันนี้รู้สึกคุณหมอเขาจะประกันตัวออกมาแล้ว

ถ้าวันนี้ใครติดตามทางไทยรัฐออนไลน์

วันนี้ก็หมอนิ่มได้รับการประกันตัวแล้วนะฮะ

ทนายยื่นหลักทรัพย์หนึ่งล้านบาท
ประกันตัวหมอนิ่มสารอุทธรอนุญาต

คุณแม่ก็บอกคุณแม่เนี่ยก็อดลนทนไม่ได้
ที่เห็นลูกสาวที่เป็นหมอโดนซ้อมมาตลอด
คุณแม่ก็เลยต้องจัดการพิพากษา

แต่ปรากฏว่าไม่ใช่

พลิกพลิกสองปีเต็มๆนะฮะกว่าคดี
มันจะคลายขนาดนี้เริ่มจับได้ตั้งแต่มือปืน

เป็นเฉพาะเหตุ เรื่องนี้ เหมือนไปรับเลยวันนี้

เพราะว่ากล้องวงจรปิดอะไรมียังครบหมดเลย

บอกเลยนะคะว่ารถติดโลกแตกโลกแตกมากเลย
ขนาดนี้จากแจ้งวัฒนะมาที่สุทธิสาร
กลัวมากฉันน้ำตาไหลพลากเลย
เพราะว่ามันคือมันเร็วมันแรง
มันต้องเร็วปกติ แต่ที่แน่
มาอ่านข่าวดีกว่าเพื่อให้ความสนุกเกิดขึ้นนะฮะ
ต้องบอกเลยว่าสหรัฐตอนนี้เยือกอย่าเยือกมาก
เขาเรียกว่ายาเยือกคือเย็นยาเยือกเลยทีเดียว
เชียวนะคะหนาวสุดนะหนาวมาก
มีประวัติศาสตร์ของประเทศสหรัฐอเมริกามากเลย
จริงแบบว่าหลายสิบปีที่ผ่านมา
อุณหภูมิลดต่ำนะไม่เคยต่ำเท่านี้
คือลบสามสิบสี่องศา

หิมะนี่ผัดถล่มพัดแบบถล่มและถล่มอีก

สหรัฐอเมริกาได้เผชิญกับสภาพอากาศหนาวเหน็บในหลายพื้นที่
โดยเฉพาะทางตอนเหนือในรัฐมอนแทนีมอนมอนมอนแทนา
มอนชนาแม่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษจะอ่านง่ายกว่า

แล้วก็รัฐนอร์ทดาโกต้านอร์ทดาโคต้า
จากรายงานของสำนักงานบริหารสภาพอากาศแห่งชาติสหรัฐ
เขาระบุไว้ว่ามีหิมะตกหนักกว่าในส่วนอื่น
อากาศหนาวขั้นอันตรายกันเลยทีเดียวนะคะ
ประชาชนนี่เสี่ยงเป็นโรคนะฮะความเย็นกัด
หากออกไปสัมผัสอากาศนานกว่าสิบนาที
รวมทั้งลมหนาวจัดสามารถทำให้เกิดภาวะตัวเย็นเกิน

รายงานมาบอกว่ากรมอุตุวิทยาจากศูนย์พยากรอากาศ
เปิดเผยบางส่วนของพื้นที่ในรัฐมอนทาน่านี้นะคะ
มีอุณหภูมิติดลบต่ำเป็นประวัติการ
เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาก็คือวันที่สิบหกธันวาคมเนี่ย
อุณหภูมิลดต่ำถึงลบสามสิบสี่องศา
หนาวสุดในรอบ สามสิบ ปีนะตั้งแต่ที่มีมาผลกระทบมันน่ากลัว
นี่ลบห้าลบสิบนี่ก็จะตายแล้วนี่ลบสามสิบสี่

ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามันเย็นเกินไปมากๆเลยทีเดียว
มันพัดมาทางตอนใต้ของแคนาดาแล้วก็ตอนเหนือของสหรัฐ
ประกอบกับกำลังจะมีพายุที่พัดผ่าน
จากมหาสมุทรแปซิฟิกอีกด้วยนะคุณผู้ชม
ถนนในรัฐมอนทาน่านี่นะคะต้องปิดนะ
ปิดเพื่อที่จะเคลียร์หิมะเนี่ยออกไปจากเส้นทางเลย
งั้นเนี่ยหลายโรงเรียนต้องปิดเลยไม่สามารถเดินทางกันได้เลยทีเดียวนะฮะ
ก็เลยมีการเตือนประชาชนนะฮะให้อาศัยอยู่ในบ้าน
นอกจากนี้เดี๋ยวเวลาอยู่ในบ้านบางทีเนี่ยเปิดออกมาไม่ได้นะ
ประตูปิดมันหิมะมันไปกองอยู่หน้าประตูอย่างนี้
ประตูเปิดไม่ได้อีกขังตัวเองอยู่ในนั้นเลย
เขาบอกว่าที่รัฐนะฮะวิสคอนซิลนะฮะอินเดียนานะฮะ
เวอร์มอนต์นิวแฮมเชียร์นะฮะแล้วก็รัฐเมน
ก็มีผลกระทบเกิดหิมะถล่มหนักด้วยเช่นกันในวันที่ สิบเจ็ด
ฉันกลัวจังเลยฉันกำลังจะเดินทางไปที่
ไปไหนคะคุณแม่ไปไหน รุ่นนี้ไม่ตายแล้วค่ะ

คุณไม่ต้องกลัวค่ะ หนาวหนาวมากติดลบห้า
แต่แปลกฮ่องกงปีนี้ไม่หนาว ไม่หนาวเลย

ประเทศไทยของเราอากาศก็จะอุ่นขึ้นสักหนึ่งถึงสององศานะฮะ
เราจะกลับมามีอากาศเย็นอีกประมาณสักเสาร์อาทิตย์นี้
แต่ฮ่องกงไปตอนนี้ปกติใส่เสื้อยืดตัวเดียวได้
ถามว่าไปกับใครคะฮ่องกง ไลน์ถามมา ใครไป ไม่เห็นจะมีใครอีแองจี้ฉันไม่เห็นจะหันอาจจะตบปากแองจี้ก่อน
ไปเท่าไหร่ไป ไม่ไปแล้วเอาเปลี่ยนเรื่องเขาบอกว่าโลกเราเนี่ยถ้าแกนขั้วโลกเปลี่ยนไป

ไปอยู่บนดวงจันทร์กันได้แล้วอย่างนี้

หน้าเจ็ดไทยรัฐวันนี้บอกอย่างนั้น
แต่อุณหภูมินี่ก็ไม่ธรรมดานะคะบนดวงจันทร์
หนูเพิ่งรู้เหมือนกันว่าอุณหภูมิที่อยู่ตรงนั้นน่ะ

เขาจะมีวิธีการแก้ปัญหานั้นไง
บอกว่าผู้เชี่ยวชาญหลายคนเชื่อมั่นค่ะว่าไม่นานเกินรอ
เพียงหนึ่งทศวรรษนับจากนี้เป็นต้นไป
มนุษย์เราสามารถที่จะอบพยพขึ้นไปลงหลักปรักฐานได้แล้วที่ดวงจันทร์นะคะ
บรรดานักวิทยาศาสตร์ก็มั่นใจมีน้ำที่แข็งตัว
หรือน้ำแข็งที่ติดอยู่ใต้ปล่องภูเขาไฟ

หรือว่าลูกอุกาบาตกในภูมิภาคคั่วโลกใต้ของดวงจันทร์
นั่นหมายความว่าจะเจาะพื้นผิวบริเวณดังกล่าว
เพื่อที่จะดูดสูบน้ำที่แข็งตัวขึ้นมาใช้บริโภคในถิ่นฐานบ้านเรือนนั้นได้
แม้ภูมิอากาศพื้นผิวพระจันทร์จะเยือกเย็นน่าสะพรึงกลัว
ด้วยอุณหภูมิติดลบถึงสองร้อยองศาเซลเซียสเนี่ยนะคะ
แต่ชาวชุมชนดวงจันทร์จะแก้ปัญหานี้ได้โดยการนำเอาแร่ธาตุ
และวัตถุธาตุที่พบบนพื้นผิวดวงจันทร์นั่นแหละมาใช้

ให้เกิดความร้อนมากขึ้นคนเราก็สามารถที่จะอยู่ได้
แล้วที่สำคัญใต้พื้นผิวของดวงจันทร์มีน้ำ

หนุ่มบอกว่ามดดำติดผู้ชายไม่ใช่เหรอ หนุ่มปากเสียเนาะ ไม่ติด คือหนูว่าเข้าใจว่าอย่างนั้นเพราะว่าพี่หนุ่มพูดขึ้นมาเมื่อวานหนูก็เลยคิดว่าพี่อะเศร้าอยู่ จริงๆไม่ได้พูดเล่นนะเนี่ยพูดจริงอะ เข้าใจเป็นแบบนั้น ไม่เศร้า อ้าว ชีวิต ปกติแต่ทุกคนคิดว่าพี่มี ไม่ใช่จริงๆก็สิ่งที่พี่เขาพูด พี่เอางี้ ชีวิตพี่ปกติคือ คือทุกคนห่วงกันมากกันไปเอง คือหนูหนูว่าหนูเข้าใจแบบนี้คุณผู้ชมก็น่าจะเข้าใจแบบนั้น
สิ่งที่พี่หนุ่มพูดมานึกว่าแบบพี่เสียอกเสียใจมากผู้ชาย
รุ่นพี่เนี่ยเกิดมาแล้วเหลือแก่เจ็บตายแล้วน้อง

ไม่เห็นเหมือนพี่หนุ่มเล่าเมื่อวานเลย

วันนี้ตั้งใจไปหาหมอลักษณ์ที่ท็อกทะลุดาว

พี่บอกว่าบอกอาจารย์ลักษณ์ว่าอย่าทักอะไรหนูเยอะมาก

หมอลักษณ์เป็นคนที่ทักอะไรขึ้นมาแล้วมันเกิดขึ้นจริง
ริงเธอ เกิดขึ้นจริงๆ เกิด เราเกิดมาแล้วด้วยเหรอ แล้วมีวิธี

พม่าต่อให้อยู่ในป่าเข้าไปเสือจะกัดฉันฉันก็เคยโดนมาแล้ว
ไปให้อาหารเสือเสือเสือจะกัดมือก็มีมาแล้ว แล้วปรากฏว่า มีอีกเจ้าหนึ่งอะเธอไม่อะอยู่มาเลอะ ผู้ชายอะ โอ้ยิ่งกว่านี้อีก จับกระดูก ทำอะไร อ๋อดูแล้วเดี๋ยวเขาจะนัดมาให้ดูแล้ว ที่ดูแบบว่า จับกระดูกรู้

เซียอยู่ คุณนายม้าเคยไปดูมาแล้วเนาะ เออขาดมาเลเซียฉันยังไม่เคยไปดู เด็ดจริงอัน นี้จริงเหรอ เออ โห แล้วเป็นไงคะ เด็ด เฮ้ย เอ้ย อะ เอาเขา ดูเขาดูเขาดูฮวงจุ้ยก็เก่งมากนะ แม่นมากดูฮ วงจุ้ยแม่นมาก เชิญมา สิเร็ว พี่ก็เอา มาออก เร็ว มูไนท์ มูไนท์หนูอยากรู้ ด้วย ค่ะ มูไนท์ไหมคะออก มูไนท์ไหมมูไนท์ไหมคะเหรอนะเขาบอกอยู่ มาเลเซียอีกคนหนึ่งที่ ใน ไปคอมเมนต์ทุกอย่างดูหมดแล้วหมอลักษณ์เนี่ยอย่าให้ทักค่ะ
เกิดเกิดจริงๆ เกิด แบบน่าตกใจด้วย จริงๆอะ พูดกันถึงวันอังคารวันนี้คำชะโนดครั้งที่เราหลายๆคนเขาบอกออฟฟิศมีคนโทรมาเต็มไปหมดเลยใช่ไหม ฮะ บอกว่าเมื่อไหร่จะ รีรันอีกรอบพอแล้วฮะเราตอนที่สองต่อเลยดีกว่า ปรากฏว่าคำชะโนดเป็นเทปหนึ่งที่ประสบความสำเร็จขออืม โอ๊ย หลายๆอันเนาะ อืมๆ ใช่ค่ะถามใช่ไหม อืมค่ะ ง
ชัยกับแม่แก้วก็เพิ่งขนกันไปแก้บน เออเป็นเรื่องเป็นราวเขาบอกว่าคนที่ไปก็เจอปาฏิหาริย์มากมายปีหน้าเนี่ยเขาบอกเป็นปีของพญานาค เห็นแล้วรำกันใหญ่เลย
แต่ในขณะที่เราไปถ่ายกันนะฮะตอนนั้นก่อนเราไปถ่ายกันประมาณกันยายนเอ๊ะ กันยาป่ะ ก่อน กันยาไหม ประมาณ ฮะ ตอนนั้นก็ยังไม่คนไม่เยอะ ก่อนไหมพี่ไปก่อน กันยานะหนู ว่า เออเออที่พี่ไปถ่ายเทปน่ะ ดูเพศ กูด้วย
แต่ตอนนี้คนจะมหาศาลแล้วจริง คุณดูนะฮะในระหว่างที่เราถ่ายกันอยู่ก็มีคนเอากล้องมาถ่าย ค่ะ
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เนี่ยตอนมีพระราชพิธีต่างๆหรือครั้งหนึ่งเคยตักออกมาเพื่อจะให้ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยเอาไปส่ง
ไปส่งน้ำหรือมีน้ำพิธีในสำนักพระราชวังหรือในวัดพระแก้วหมด
จะต้องมาเอาน้ำจากที่นี่ไปทำพิธีเพราะเขาถือว่าเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค
ในขณะนั้นที่เรากำลังไปถ่ายเนี่ยที่จริงมีปฏิหารเกิดขึ้นมากมายเลยฮะ
ฉันก็บอก ใครๆก็มาคำชโนดเนาะ หลายๆรายการก็ไปคำชะโนดอืม
แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าคำชโนธมีพญานาคจริง
พูดแค่นั้นปุ๊บนี่คือสิ่งที่รายการของเราได้มาฮะ
นี่ติดอยู่ในเทปที่เห็นจากภาพในรายการเลย
ซึ่งตัวฉันไม่เห็นแต่อีอาร์ตเห็นอีอาร์ตพศุตม์เห็นดู

แล้วก็ขึ้นบนมือถือของคน

เพราะฉะนั้นคืนนี้สี่ทุ่มตรง
เราไปกันที่คำชโนธอีกหลายอีกที่หนึ่งฮะ

ซึ่งครั้งนี้พี่แขกรับเชิญแน่นมากเลยนะ

ทุกคนขอไปเป็นแขกรับเชิญเทปนี้
ประหนึ่งไม่ได้มีการนัดหมายแต่ไฟล์เต็มไปด้วยดารา
วันนี้ติดตามกันดีสำหรับมูไนท์คุณเช้าเนี่ย
ก่อนที่จะไปคำชโนธปรากฏว่าเขาบอกเขาฝันเห็นงูเนี่ย
มาสี่วันติด บอกว่าต้องมาต้องมาเช้ามาเช้าเช้าต้องซื้อตั๋วทิ้งสองรอบนะติดกันอยู่ดีๆก็รู้ว่าพี่จะไป
เพราะตกเครื่องแล้วก็ซื้อใหม่แล้วมาก็ไม่ได้ค่าตัวนะ

เดี๋ยวเราเบรกกันสักครู่หมากง้อคิมเบอร์รี่เขาทะเลาะอะไรกัน

คุณแม่ของคุณดอนธิระธาดาคุณซูซี่ฮาไทเทพ
ไฮโซอันดับต้นของประเทศไทย
ตอนนั้นชีวิตของเขาเนี่ยความรักของเขาหวาน

กว่า กับ น่าจะประมาณนั้น นิดๆใช่

แต่แฟนเขาน่าจะสี่สิบต้นสี่สิบต้น
ปรากฏความรักของเขาใช้เวลาอยู่ด้วยกันมา ยี่สิบกว่าปี

เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า ค่ะ สนับสนุนโดย All New Innova Crysta.
ปลาหมึกแท้เต่าทอง อร่อยทั้งชนิดเส้น บดเต็มตัว
เอามาข่าวนี้ก่อนเลยก็แล้วกันนะคะ
หมากง้อออกสื่อคิมงอนไปเที่ยวแล้วไม่บอก
คือหมากเขายอมรับว่าคิมเบอร์รี่เนี่ยมีงอนเรื่องที่ตัวเองเนี่ย

แต่ที่ไปนั่นเพราะว่ากองละครเขายกพอดี

ก็หยอดทำทุกอย่างเต็มที่กับคนนี้
ที่จะหาของขวัญให้อีกฝ่ายเป็นการง้อ
แล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญปีใหม่ด้วยเลย

ถามถึงเรื่องที่โพสต์ข้อความง้อคุณคิมเบอร์รี่หนักหน่อย
ว่าจริงไม่มีอะไรหรอกค่ะเราก็ไปเที่ยวมาเท่านั้นแหละ
คือมันมีเหตุการณ์ที่เราไม่สามารถพูดได้แล้วเขาก็หัวเราะ
แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ไม่เกี่ยวกับการที่ไปเหลสาว
ถ้าเหล่สาวเนี่ยอันนั้นเนี่ยตายเลยคอขาด

คือพอดีกองละครยกเลิกเราก็จองตัวไปเที่ยวไม่ได้บอกก่อน
เขาก็ถามว่าทำไมไม่บอกก่อนก็เป็นธรรมดา

ก็อย่างที่บอกว่าทำทุกอย่างเต็มที่กับคนนี้

หลังจากนี้มีง้ออะไรพิเศษไหมก็คงต้องมีของขวัญอะไรนิดหน่อย
แต่เดี๋ยวก่อนค่ะเดี๋ยวเขารู้

แต่ตัวปีนี้หมดเร็วมากเลยเนาะ คนจองเยอะปีนี้รู้เลย คนจองเยอะเนาะ
คนจองตั๋วเยอะจริง บางกระแสก็บอกเขาเลิกกันแล้วแต่เขาบอกยังไม่
ได้เลิกกันใช่ไหมแองจี้เขาว่ายังไงกันบ้าง ก็ยังล่าสุดก็ยังแบบยัง
ภาพด้วยกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คนบอกว่าเอ๊ะอาจจะเป็นเพราะเรื่องนี้แหละคนเลยมองว่าเลิกกัน
เพราะค่อนข้างจะงอนกันหนักอยู่

จิตใจดีขึ้นตอนนี้ก็ขอบคุณแทนแฟนคลับ จะงอนกันไม่ได้เป็นแฟนกันไม่ใช่เหรอคะ

ไม่ เขาเป็นเพื่อนกันก็งอนกันได้ เพื่อนสนิทก็งอนกันได้ ก็ถามอะไรก็ไม่ใช่ แล้วทำไมต้องงอนนานนะครับ

แล้วดูปฏิกิริยาหล่อนซิหล่อนจะเป็นยังไง
ไม่ค่ะเรามาคนเดียวเราต้องไปคนเดียว
ก็ต้องตอบประโยคนี้แหละเป็นเพื่อนกัน

เนี่ยแฟนคลับก็แบบว่าให้กำลังใจคุณหมากเชียร์

มีสถานที่หนึ่งที่เขาชอบไปด้วยกันหนูไปเจอบ่อย
เขาโดนตำรวจเรียกไปสอบปากคำหรือเปล่า เรียบร้อยหมดแล้วเขาจัดการ
ก็คงจะแพงอยู่นะคะช่วงนี้ไปกลับก็หมื่นกว่านะคะ
ไปอีกหนึ่งเรื่องเรื่องที่หลายคนคงจะเห็นกันดีคุณซูซี่นะฮะ
ไม่ใช่เรื่องเธอก่อนเอาซูซี่ใช่ไหม เอาคุณซูซี่ก่อนเอาคุณซูซี่
เอาซูซี่ก่อนก็ได้ คุณซูซี่ก่อนสักนิดนึง
ก็เรียกว่าเป็นประเด็นที่เรียกได้ว่าฮือฮากันเลยทีเดียวนะคะ
เพราะว่าคุณซูซี่หรือคุณฮาไทเทพธีรธาดาซึ่งเป็นแม่ของคุณดอน
ที่แบบว่ากล้ามโตจำได้ดอนธีรธาดา
ตอนนี้เธอก็วัยเข้าไปปีที่เจ็ดสิบสามแล้วนะคุณผู้ชม
ก็ต้องบอกว่าเคยมีชีวิตรักนะฮะระหว่างดารานุ่มคนหนึ่งที่
อายุห่างกันมากเลยทีเดียวกับสองสอง

แบบว่าคุณซูซี่จะต้องไปนั่งกินคอฟฟี่ช็อปทุกวัน
แล้วดาราผู้ชายคนนี้ก็ไปนั่งที่ coffee shop รู้สึกจะเป็นโรงแรมอะไรนะ

ตอนนี้เนี่ยก็ได้แยกทางกันเป็นที่เรียบร้อยไปเกือบปีหนึ่งแล้วนะฮะ
โดยคุณซูซี่กล่าวว่าใจของพี่สบาย
ไม่เคยที่จะมีเวลา ไหนที่ไม่เคยแฮปปี้เลยค่ะ จริง
ไม่ว่าจะอยู่กับเขาหรือว่าไม่อยู่กับเขา
ในเมื่อใจเราเป็นสุขทุกอย่างก็เป็นสุข
เลิกกันมาได้ประมาณหนึ่งปีกับอีกสองเดือนแล้ว
ก็ตัดสินใจเปิดเผยในเรื่องนี้เลยเพราะอะไร
จะมาเปิดเผยเอาตอนนี้เพราะว่าจะต้องบอกอย่างนี้ว่า
ทุกทีไปไหนมาไหนด้วยกันอยู่เสมอ
มันก็คือเป็นเงาตามตัวกันไปเลยทีเดียวนี่แหละ
ใช่เนี่ยความจริงเนี่ยก็มันเป็นความจริงยังไงเนี่ยนะ
วันหนึ่งมันก็ต้องรู้เนี่ยช้างตายทั้งตัวเนี่ย
ใบบัวติดไม่ปิดไม่มิดอยู่แล้วแน่นอนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นล่ะ
มันถึงได้ต้องเลิกลากันไปขนาดนี้
เมื่อปีที่แล้ว เจอรูปและของบางอย่างหายไปจากบ้านมีคนมาบอกเขา
เราก็นึกเอกใจมันหายไปไหนได้ยังไงก็เลยถาม
เขาก็บอกว่า ไม่เห็น นะฮะแต่ก็เลยไปดูรูปที่เราเห็นอยู่นะว่า
และนี่คืออะไรในรูปนี้นะเขาก็บอกว่าอ๋อเอาไปให้แม่ยืมใส่
ไม่ว่าจะเป็นแหวนเป็นสร้อยคอหรืออะไรก็ตามและเดี๋ยวเนี่ย

คือของคือหมายถึงว่าคุณซูซี่ก็บอกปกติ

ของอันนี้ก็จะเป็นรู้สึกจะเอาไปมั่นลูกชายคนโตก็จะไปมั่นหรืออะไรอย่างเงี้ย

มีสองคนมีผู้ชายคนแล้วก็ดอนคนที่สอง
ใช่ใจพี่คิดว่าวันนี้อาจจะมาถึงอยู่แล้วแหละ
นึกออกไหมครับเพราะว่าเราก็อยากที่จะให้เขานี่มีครอบครัว
เขาบอกว่าทุกปีใหม่เนี่ยเขาพา แฟนหนุ่มคนนี้นะเข้าไปที่ห้องพระเลย
แล้วก็ถามตลอดเวลาว่าพร้อมที่จะมีครอบครัวหรือยัง

ก็เข้าใจสิหญิงแก่ขนาดนี้แล้วเนี่ยแล้วห่างกันขนาดเนี้ย
แล้วก็ไม่สามารถที่จะมีลูกให้ได้เนี่ยผู้ชายเนี่ย

ใช่ก็อยากมีครอบครัวอยากมีลูกมีเต้าอะไรอย่างนี้เป็นธรรมดาเนี่ยตามธรรมชาติ

ยี่สิบห้าปี ยี่สิบห้าปีเท่ากับอายุความห่างของ

ก็เลี้ยงเลี้ยงหมาปอมๆไงสามสิบตัว ใช่เยอะแยะมากมาย จริง ๆ เนี่ยที่ทำใจได้เนี่ยเขาบอกว่าเขาดีกับเรามามากแล้ว เขาดูแลเรามามาก แล้ว เราชีวิต โอ้จบแล้วเหรอ ได้อยู่ได้ อีกหนึ่งนาทีก็แม่ได้อยู่
จะอยู่ได้อีกนานเท่าไหร่เราคงไม่สามารถที่จะดูแลเขาตอนแก่เท่าได้นั้นตัวเขาเองเมื่อเวลาแก่

ทำไมอะสวยอยู่นะคะ เขาบอกว่าเขาทนอยู่
เราไม่ได้รักแค่ครั้งเดียวแต่รักได้หลายครั้ง
เมื่อก่อนเขาอาจจะรักพี่ที่สุดแต่ตอนนี้เขาอาจจะรักคนอื่นมากกว่าพี่
โอ้ย พี่มดเห็นไหมคะทุกคนก็มีปัญหาเรื่องความรักเหมือนกันหมด
ดูคุณซูซี่พูดสิเห็นไหม อย่าเศร้าสิอย่าร้อง

คุณซูซี่ต้องมารายการท็อกทะลุดาวให้หมอลักษณ์ดูดวงให้หน่อยนะคะ
หนูจะขอเชิญคุณซูซี่มาเป็นแขกรับเชิญในท็อกทะลุดาว
ลาแล้วลาแล้ว ไปแล้วดีกว่าค่ะวันนี้พรุ่งนี้เจอกันใหม่นะคะ